ช่วงนี้ได้เวลาอัปเดตสภาวะเศรษฐกิจแล้วก็การลงทุนกันในช่วงของครอบครัวบัวหลวงแล้วนะคะ
วันนี้พูดคุยกันกับทั้งสองท่านค่ะ
ท่านที่สองก็คือคุณปริพันธ์ปริยะอุดมทรัพย์
นักวางแผนการลงทุนส่วนงานค้าตราสารหนี้และหน่วยลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวง

สวัสดีครับคุณมิ้นและก็สวัสดีทีมทีมงานไทยรัฐทีวีด้วยนะครับ
แล้วก็สวัสดีน้องมาร์คด้วยนะครับก็เข้าสู่ช่วง Econ Index ดูเศรษฐกิจ
นะครับอย่างเมื่อวานเมื่อวานนะครับตลาดปิดไปเนี่ยลบไปประมาณ ห้าจุดแปด จุดครับผม
นะครับก็คือปิดไปที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด จุด
เพราะฉะนั้นตลาดแต่มูลค่าตลาดโดยรวมเนี่ยก็ประมาณ สี่หมื่นเก้าพัน ล้านยังเยอะอยู่
แต่โดยปัจจัยที่กดดันจริงในช่วงนี้
ช่วงนี้ต้องแน่นอนต้องเป็นเรื่องของประเด็นต่างประเทศเป็นหลัก
นะครับ เพราะว่าวันที่ แปด พฤศจิกายนนี้ก็จะมีการเลือกตั้งของอเมริกา นะครับ ใช่
ทุกคนก็จะมีการพลิกผันเต็มไปหมดนะครับ
ปัจจัยนี้ไม่ใช่กดดันแค่ในประเทศไทยนะ

ใกล้เคียงกับ หนึ่งพันสามร้อย แล้วอยู่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า นะนะครับ
ก็น่าจับตาดูนะครับเพราะว่าการลงทุนเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปทั้งหมดนะครับ
จากหุ้นจากตราสารพวกตราสารแบบการเงินที่ไม่เสี่ยงมากมาเป็นทองคำมาเป็นน้ำมัน
เมื่อใดก็ตามที่มีความเสี่ยงทางเศรษฐกิจโลก หรือประเด็นทางเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยคนก็จะแห่เอาเงินมาทิ้งไว้ใน มาทิ้งไว้ในทองคำอ่านะครับดังนั้น
โอ้น้องมาร์คนี่ก็ยังหนุ่มยังแน่นวางแผนทางการเงินยังไง
เรื่องการลงทุนเนี่ยผมบอกว่าจริง ๆ แล้วเป็นสิ่งที่หลาย ๆ คนมองข้ามนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคำถามสำคัญปัญหาแรกเลยนะฮะเวลาเราเวลาเราชวนอะไรอย่างผมเนี่ยชวนเพื่อนลงทุนนะฮะ

ผลตอบแทนก็อาจจะไปเช็คเอาแล้วกันว่าอยู่ได้ประมาณนั้น
แต่ว่ากองทุนหรือว่าผู้จัดการกองทุนเขาจะเอาเงินของเราเนี่ยไปซื้อพวกพันธบัตรรัฐบาล อืม
ไปซื้อพวกเงินฝากภาคเอกชนคือเอาเงินไปฝากแทนเรา

อันนี้ในการลงทุนเนี่ยจริงเนี่ยรายได้ของเราเนี่ยมันได้มาทุกเดือนใช่ไหมนะครับ
สิ้นปีอาจจะมีโบนัสเอาเป็นรวมแล้วกัน
คุณก็จะรู้ว่ารายได้ของเราเป็นยังไง

รายจ่ายเป็นยังไงต่อเดือน อ่า อืม

น้องมาร์คนี่รายได้เท่ากับรายจ่ายไหม
โอ้โหต้องควบคุมให้รายจ่ายน้อยกว่ารายได้ให้ได้นะครับ

ไม่งั้นเงินไม่เหลือเก็บไม่เหลือลงทุนแน่นอนนะครับ

คำนวณก่อนเลยว่าแต่ละเดือนแต่ละเดือนเราจะมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่

แล้วกันไว้สำหรับค่าใช้จ่ายอาจจะอยู่ในออมทรัพย์ก็ได้

ส่วนนี้อาจจะเก็บเป็นเงินสำรองฉุกเฉิน
เผื่อวันดีคืนดีมีเหตุการณ์ที่ต้องออกจากงานมาเราจะได้ชิลได้อีกสักพักหนึ่งนะครับ
แล้วก็ส่วนสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือเพื่อสร้างคือการลงทุนเองนะครับ
จากเราทำงานหาเงินแล้วต้องส่งให้เงินไปทำงานช่วยเราด้วย
นะครับเพราะฉะนั้นอย่างแรกเลยมีรายได้ คาดการณ์ค่าใช้จ่ายต่อเดือนเท่าไหร่คร่าวๆก่อน
แต่มันไม่ควรเกินรายได้นะถ้าเกินนี่คือผิดพลาดแล้ว นิดนึง อาจจะต้องไปปรับอะไรสักหน่อย
ที่เหลือก็คือเงินสำรองฉุกเฉินเก็บไว้นิดนึงถ้าต้องใช้เงินสดนะครับ
และสุดท้ายก็คือต้องมีเงินลงทุน แต่ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยโดยเฉพาะน้องๆยุคน้อยๆเนี่ยแน่นอนฮะครับ
ต้องมีเงินลงทุนจะมากจะน้อยขอให้ตัดออกมาก่อนนะครับ
อย่างแรกเลยเนี่ยถ้าปกติทุกท่านก็จะเก็บไว้ในเงินฝากแต่บอกว่าอันนี้ตัดเข้ามาแล้วซื้อกองทุนอย่างประเภทตราสาร
ตราสารหนี้ก็ได้ครับซึ่งปัจจุบันนี้กองตราสารหนี้มาเราก็ผลตอบแทน
ก็สูงกว่าเงินฝากออมทรัพย์นะฮะเฉลี่ยก็ประมาณสัก หนึ่งจุดห้าถึง หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีที่สำคัญไม่มีภาษีด้วย
อย่างคำว่าที่คนบอกว่าไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลเวลารัฐบาลเนี่ยเขาเอามาระดมทุนใช่ไหม
นะครับเอามาเสนอขายให้ประชาชนตามธนาคารต่างๆเนี่ยถ้าคุณไปลงทุนเองก็ได้นะไปซื้อเองก็ได้ แต่จะขายยังไง ไปซื้อเองเลย ครับ

แต่เนื่องจากเราอาจจะเงินยังไม่เยอะ

ในการติดตามผลการทุนก็สามารถทำได้ง่ายนะครับ
ใช่ครับคือปกติเวลาซื้อกองของธนาคารไหนใช่ไหมฮะ
เวลาจะติดตามผลทีนึงก็ต้องวิ่งไปที่แบงค์นั้นแบงค์นี้
ไปเข้าระบบแบงค์นั้นแบงค์นี้เพื่อติดตามผล

เกิดซื้อกับหลักทรัพย์บัวหลวงนี่รวมไว้ให้ที่เดียวเลย

ดูเลยว่าคุณมีกองทุนกี่ประเภทอยู่ในนั้น
เพราะว่านอกจากคนเริ่มทำงานใช่ไหม ฮะ
เริ่มทำงานปุ๊บเริ่มเอาเงินมาวางในกองทุน
เพราะว่าต้องลงทุนระยะยาวลดภาษีได้ด้วย

ครึ่งหนึ่งนี่ให้ธนาคารหรือกองทุนตัดเงินไปซื้อทุกเดือนเลย

ด้วยเงินขั้นต่ำประมาณนี้ ซื้อไปถูก ต้องครับ
อีกครึ่งหนึ่งเนี่ยก็เอาไว้ซื้อตอนตลาดตกลงมาแรง

เวลาตลาดหุ้นสมมุติฟังไทยรัฐทุกเช้าเนี่ย
แล้วบอกโอ้โหวันนี้ตลาดหุ้นลงห้าจุดสิบจุด

อันนี้ก็แบ่งเงินไปสองส่วนซึ่งผมว่าก็ช่วยได้ดีนะครับ
ถือว่าเป็นการลงทุนอันดับแรกที่
ถ้าคนมีรายได้เนี่ยคนจะนึกถึงนะครับ

จะเห็นว่าโอ้โหน้องมาร์คนี่เป็นตัวแทน

ถ้าสนใจนี่แนะนำว่าต้องติดตามนะครับ
แล้วก็ติดตามเรื่องการลงทุนดีๆกับครอบครัวบัวหลวงของเราได้นะครับ
ตอนนี้น่าจะลาไปก่อนนะน้องมาร์คนะครับ
ขอส่งให้คุณมิ้นที่ห้องส่งนะครับครับ
ค่ะ ขอบคุณคุณสินธนันแล้วก็คุณปริพันธ์ด้วยนะคะ